ทำไมอยู่ในถ้ำเหรอ ไม่ถ้ำมองครับพี่เบิร์ตถ้ำมองคนอาบน้ำครับ
แล้วตำรวจยังอีกนะยังไม่จับตัวไปอีก

ไม่ได้เพิ่งเกิดนะคุณผู้ชมเกิดมาตั้งแต่กลางเดือนนี่
จังหวะที่คนก่อเหตุเนี่ยวิ่งหนีไป
แล้วลูกเจ้าของบ้านพยายามจะตามไปจับครับ
คนก่อเหตุเป็นชายวัยกลางคนย่องเข้ามาบริเวณบ้าน
แต่ชายคนนั้นหนีรอดไปได้นะโอ้จับไม่ทันวิ่งเร็วจริง
เหตุเกิดหนึ่งทุ่มของวันที่สิบห้ากันยาที่ผ่านมา
เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสองปีครับเธอเล่าว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย

ส่วนลูกชายเธอกินข้าวเสร็จก็เอาจานไปเก็บหลังบ้าน
ลูกชายเธอนี่แหละเห็นผู้ชายคนนั้น
ด้อมมองท่าทีมีพิรุษ
ลูกชายก็เลยวิ่งไล่จับแต่วิ่งไม่ทัน
ไปเจอแค่สกูตเตอร์ไฟฟ้าครับ
จอดไว้ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุนี่
จุดที่เจ้าของบ้านเขาเล่าให้ฟังว่า
ลูกชายเธอเห็นเห็นคนที่มีพิรุธนี่แหละค่ะ
พอไปดูวงจรปิดเห็นพฤติกรรมชัดเจนเลย

ปีนเก้าอี้ขึ้นมาถ้ำมองตนเองอาบน้ำนี่ฮะ

ตะคุ่มตะคุ่ม เออใช่ฮะ

แต่มาจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าครับ
ทั้งที่วงจรปิดก็เห็นรูปภัณฑ์ชัดเจน
แล้วสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ทิ้งไว้ก็ทราบกันดีว่า
เป็นของผู้ชายคนหนึ่งในหมู่บ้าน
แล้วทำไมไม่มีการจับกลุ่มตัวใดเลยล่ะเธอสงสัย

เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเลย
บางคนเจอยางรถยนต์หรือว่าเก้าอี้
เอามาวางไว้ข้างบ้านเลยคุณผู้ชม

แอบส่องดูอยู่แบบนี้ครับแอบดูที่รูเดิม ครับ
ผนังนอกบ้านยังมีร่องรอยคราบอสุจิเลอะอยู่ด้วยพี่น้ำแข็ง

เออคาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ไปก่อเหตุที่บ้านอื่นครับ
ชาวบ้านยังบอกอีกว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้
เคยก่อเหตุลักชุดชั้นในผู้หญิงในหมู่บ้านมาแล้ว
แล้วก็เคยโดนจับกลุ่มคดียาเสพติดมาหลายต่อหลายครั้ง

ชาวบ้านเขาบอกภัยสังคมทำไมตำรวจไม่เร่งติดตามตัวมาล่ะ
ทำไมอะ นั่นน่ะสิฮะโอ้แล้วถ้าบ้านไหนมีผู้หญิงเยอะมีลูกสาวเยอะจะอยู่กันยังไง
ใช่แล้วนี่คือเห็นภาพชัดเลย
เมื่อกี้ภาพมุมแบบภาพนิ่งเขาก็ไม่ได้ใส่แมสด้วยไง

ฝากตำรวจหน่อยนะคะ ช่วย เร่งดำเนินคดีด้วยนะคะ น่ากลัวนะอืม